ที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีย่ามีปู่มีน้องชายของหนูและตัวหนูเองค่ะ
พ่อแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุสามเดือนค่ะ
พอแยกทางกันหนูก็มาอยู่กับย่าค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็เลยเรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อค่ะ
เพราะว่าปู่กับย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ
ปู่ทำงานรับจ้างตัดไม้ไปขายค่ะ

ลำบากค่ะขายวันหนึ่งได้ไม่ถึงพัน
บางวันแทบจะไม่ได้คืนเลยค่ะ
เป็นหนี้สี่หมื่นต้องจ่ายเขาเดือนละสี่พันค่ะ

เพราะว่าเขามีหนี้สินเยอะแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าเรียนเราอีกค่ะ
หนูอยากช่วยปู่กับย่าให้ปลดหนี้ให้ได้ค่ะ มองเขา
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็เป็นเวลาของเรานะครับแน่นอนที่สุด
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับหกโมงตรงหลัง
เราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นเวลาของเรามานานแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ
หลายท่านคงจำกันได้และตอนนี้ก็เป็นช่วงพิเศษนะครับ
ที่เราให้ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
รุ่นจิ๋วแต่พลังใจแจ๋วค่ะเงินก็เยี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ
ร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
ก็ตั้งแต่ทำนักสู้รุ่นจิ๋วกันมาเนี่ยก็เป็นสิบสิบคนแล้วนะครับ
เด็กแต่ละคนนี้ก็มีความเรียกว่ามุ่งมั่นแตกต่างกันไปนะครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ทำเพื่อครอบครัวครอบครัวอาจจะมีคุณพ่อคนเดียวบ้าง
มีคุณแม่คนเดียวบ้างมีอยู่กับยายบ้างอยู่กับอะไรบ้าง
แต่ว่าเด็กเนี่ยเวลาเขามุ่งมั่นทำอะไรเนี่ยเขาตั้งใจเต็มที่นะครับ
เราก็ยินดีนะครับเพราะเด็กเหล่านี้เนี่ยวันหนึ่งเขาก็จะโตขึ้นไป
เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในสังคมของบ้านเราต่อไป
ค่ะแต่ละครอบครัวก็มีความแตกต่างกันค่ะคุณผู้ชม
ครอบครัวนี้อยู่กับคุณปู่คุณย่าค่ะเด็กน้อยที่เรียกได้ว่ามีความกระตันยูรู้คุณเป็นอย่างดีค่ะ
อยากเติบโตเพื่อช่วยเหลือคุณย่าแต่คุณผู้ชมคะชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณธิดา นามสกุลจรบุลม
ชื่อเล่นชื่อใบเตย อายุ สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดโป่ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ มีย่า มีปู่ มีน้องชายของหนูและตัวหนูเองค่ะ
พ่อแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุสามเดือนค่ะพอแยกทางกันหนูก็มาอยู่กับย่าค่ะ
แม่มาหาปีละครั้งค่ะ บางครั้งหนึ่งปีสองครั้งค่ะ พ่อก็มาหาบ้างค่ะ พ่อก็แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพ่อไม่มีเงินพ่อก็ไม่ได้ให้
ถ้ามีเงินพ่อก็จะให้ยี่สิบ สามสิบ ร้อยหนึ่งบ้างค่ะ ทุกวันนี้หนูก็เลยเรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อค่ะ
เพราะว่าปู่กับย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ พอห้าปีต่อมาพ่อก็มีลูกกับแฟนใหม่ค่ะ เขาก็เอาน้องมาอยู่กับปู่กับย่าเหมือนกันค่ะ
น้องก็เรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อเหมือนกันค่ะ หนูรักน้องค่ะ ก็พ่อเดียวกันสายเลือดเดียวกันค่ะ
ปู่ทำงานรับจ้างตัดไม้ค่ะ ตัดไม้เงาะค่ะ ไปขายค่ะ หนูช่วยแค่ยกไม้ลงจากรถค่ะ อันไหนยกไหวก็ยกลง อันไหนยกไม่ไหวก็ให้น้องมาช่วยบ้าง แล้วก็พ่อช่วยบ้างค่ะ
ใบเตยเป็นเด็กดีครับ ว่านอนสอนง่าย บอกใบเตยช่วยทำไอ้นี่ทำไอ้นี่หน่อย ทำครับผม
ขนไม้ลงเตาก็ไปช่วยแบกไม้แหละครับไม่เคยบ่นเหนื่อยหน่อยก็ นั่งพักแป๊บนึงก็ช่วยเหมือนเดิมตัวเขาเล็กนิดเดียวก็สงสารมากอะครับ
พ่อแม่ก็ไม่มีต้องอยู่กับปู่มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แบบเบาะเลย
รักครับผมรักก็พ่อมันอีกเป็นห่วงการเรียนมั่งการกินข้าวกินอะไรเขาไม่ค่อยกินข้าวครับผอมก็ต้องกระแด่งเลย
ย่าทำอาชีพขายผลไม้ค่ะ ขายที่ถนนเส้นจันทบุรีสระแก้วค่ะ ขายสละค่ะ แล้วก็ส้มแตงโม แล้วก็หมากด้วยค่ะ
หนูก็มาช่วยขายของค่ะ หลังเลิกเรียนค่ะ
ทุกวันนี้ย่าขายผลไม้ค่ะใบเตยเขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่ะช่วยขายข้าวขายของลำบากค่ะ
ขายวันหนึ่งได้ไม่ถึงพันเนี่ยก็อยู่ลำบากค่ะทุนบางวันแทบจะไม่ได้คืนเลยค่ะถ้าขายได้แค่พันเดียว
บ้านที่หนูอยู่หนูอยู่ข้างถนนค่ะ
เป็นแผงค่ะแล้วก็ที่นอนก็อยู่ข้างหลังแผงค่ะ
กั้นเป็นห้องก็คือเอาผ้าสแลมมาปิด แล้วก็เอาเตียงเอาโต๊ะไม้ที่ ปู่ทำก็เข้าไปอยู่ข้างในค่ะ
ยุงเยอะค่ะ ถ้าไม่กางมุ้งยุงเยอะ
สงสารปู่กับย่าค่ะ เพราะว่าเขามีหนี้สินเยอะแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าเรียนเราอีกค่ะ

รู้สึกเศร้าค่ะหนูอยากช่วยปู่กับย่าให้ปลดหนี้ให้ได้ค่ะ
เป็นหนี้สี่หมื่นต้องจ่ายเขาเดือนละสี่พันค่ะ
จ่ายมาสองปีแล้วจ้ะหนักก็ต้องสู้ค่ะ
ใบเตยเขาก็คิดว่าที่ย่าติดหนี้ก็เพราะเขาเพราะเลี้ยงเขามา
ปลอบใจว่ามันไม่ใช่หรอกลูก มันเป็นของแม่แม่ต้องเอามาใช้จ่ายหมุน
มันไม่ได้เป็นความผิดของหนูหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยหนูโตหนูก็ช่วยแม่ได้
บอกให้เขาสู้ค่ะตั้งใจเรียนอย่างเดียวแม่ก็พอใจแล้วหนี้สินแม่รับผิดชอบเอง
เขาก็พูดหนูอยากโตหนูอยากทำงานหนูอยากหาเงินช่วยแม่
ตัวย่าก็เลยบอกใบเตยว่าหนูตัวแค่นี้หนูทำอะไรไม่ได้หรอกลูก
หนูต้องมีหน้าที่เรียนตั้งใจเรียนอย่างเดียวถ้าหนูเรียนให้สูงสักวันหนึ่งอะแม่ก็จะหลุดหนี้เอง
ไม่ต้องมาคิดกับแม่หรอกเดี๋ยวแม่สู้ไปก่อนตอนเนี้ยแม่ยังมีกำลัง
อยากบอกว่าย่ารักหนูนะเตยตั้งใจเรียนนะลูก
หนูรักย่านะ หนูจะตั้งใจเรียน
หนูไม่ต้องคิดว่าแม่จะติดหนี้ติดสินแม่เดี๋ยวแม่รับผิดชอบเองโตแล้วค่อยช่วยกัน

เธอก็อยู่ที่นี่แล้วก็พร้อมจะให้ผู้ชมเป็นกำลังใจให้แล้วค่ะ ครับ
มาพบกับน้องใบเตยนะครับหลานแม่ค้าผู้กินนอนอยู่ข้างถนน
ขอสู้เพื่อความจนและหนี้ของครอบครัวครับ

ชื่อเด็กหญิงนัทธิดา จรบุรมค่ะ

น้ำหนัก ยี่สิบหก ค่ะ
เมื่อกี้ยังคุยเลยก่อนที่จะขึ้นมาบนนี้นะเดินผ่านมันจะอุ๊ย
ใบเตยทานข้าวบ้างหรือเปล่าเนี่ย

หนูไม่ค่อยได้กินข้าวค่ะ

เพราะว่าหนูอยากให้ย่ากินเต็มที่
เพราะว่าหนูไม่ได้ช่วยไม่ค่อยได้ช่วยงานย่าค่ะ
หนูอยากให้ย่ากินเต็มที่ค่ะ

วันนี้มากับย่ากับน้องชายแล้วก็ปู่ค่ะ

ขอต้อนรับคุณย่าทองคุณปู่เสิร์ชแล้วก็น้องชายนะครับ

ก็แหม่ดูแล้วยัง ยังอายุน้อยกันอยู่เลยนะครับ

คุณปู่คุณย่าเนี่ยตามหลักก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อเรานะครับ
แต่ว่าเราอยู่กับคุณปู่คุณย่ามาตลอด
ก็เลยเรียกคุณปู่คุณย่าว่าเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เรานะครับ
ส่วนน้องชายเนี่ยคือน้องออสเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อเหมือนกัน
แต่ว่าคนละคนละแม่

ก็คือมีศักดิ์เป็นน้องเรานะครับ
เปิดประเดิมมานะคะ
ก็ได้ถามว่าทำไมถึงผอม

ไม่อยากแย่งทานเพราะว่ายังทำงานได้อย่างไม่เต็มที่

แล้ววันข้างหน้าเขาคงจะไม่ปล่อยเราทิ้งค่ะ
น้องเขามีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณย่า

ที่เขาประมาณเจ็ดขวบอะค่ะ
เข้าโรงเรียนปหนึ่งเขาก็พูดมาตลอด

เขาก็พูดตลอดว่าเขาจะตั้งใจเรียน
เขาจะไม่เกเลเพื่อจะช่วยย่า
ให้ย่ามีกินมีบ้านอยู่เหมือนคนอื่นเขา
อยู่กับคุณย่ามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

มาอยู่เมื่อปีที่แล้วค่ะ

นะเต้ย

อดข้าวมันไม่ได้ทำให้เราจนลงไปกว่าเดิมเยอะมากมายนัก

เสียสละตนบางอย่างมันก็จำเป็น
แต่บางอย่างที่จะทำให้เสียสุขภาพอันนั้นไม่จำเป็น
เตยเป็นเด็กเตยต้องทานอาหารให้ครบ
อะไรทานได้ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงย่ามาก
เตยก็ต้องทานเพราะว่าจะต้องเก็บแรง
และเก็บสมองไว้เรียนเพื่อเป็นกำลังและเป็นเสาหลักให้กับย่า

ทีนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องติดค้างในใจมาตลอดเลย

เรื่องที่ย่าเป็นหนี้ค่ะ
ย่าเป็นหนี้แล้วมันติดค้างในใจเรายังไง?
ก็คือหนูคิดว่าที่ย่าเป็นหนี้ก็เพราะว่าหนูด้วยค่ะ
เพราะว่าต้องส่งหนูเรียนแล้วก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กค่ะ

คิดว่าเป็นหนี้เพราะเราเรามีส่วนอย่างนี้เหรอ

ย่าเป็นทุกข์เพราะหนี้ก้อนนี้ก็เท่ากับว่าย่าเป็นทุกข์เพราะหนู

คิดอย่างนี้ใช่ไหม

เราถึงมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาเออ จากที่ว่าหนูกินเยอะแล้วก็

หนูบอกว่าหนูกินเยอะแล้วหนูก็ต้องใช้เงินไปโรงเรียน

นะร้านอยู่ข้างถนนด้วยรถสิบล้อขับผ่านแรงแรง

คุณย่าเองเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจหรอก
ถ้ารู้ว่าใบเตยคิดแบบนั้นคุณย่าเขาก็จะไม่สบายใจ
คุณย่าเขายอมทำเต็มที่นะเพื่อเราจะได้มีความสุขถูกไหม

หนูรักย่าค่ะหนูจะปลดหนี้ให้ย่าให้ได้ค่ะ

คุณตาเห็นบอกว่าเขาไปช่วยงานอย่างดีมากเลยใช้ทำอะไรก็ง่าย

ไม่เคยมีบิดพริ้ว แบกไม้ท่อนเล็กท่อนใหญ่เขาช่วยหมด ไม่เคย
ครับผมสงสารมากเลยลูกอย่าไปทำเลย
เวลาอย่างนั้นเดี๋ยวไม้ทับหัวเดี๋ยวเก็บอีกเดี๋ยวลำบากกัน
ตัวเล็กเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ก็เอาได้
สายตาของ ปู่เสิร์ชนี่ มีความสุขนะ
เวลาพูดถึงหลานความขยันของหลานอย่าเรียกหลานเลยเพราะว่าคู่นี้เขาเรียกพ่อกับแม่อยู่แล้วนี่ใช่ไหม แล้วเขาได้ดั่งใจด้วยกตัญญู

ครับ ได้ร้องขอสักอย่าง
คุณปู่เสิร์ชสถานะครอบครัวเรียกว่าเป็นสถานะแบบไหนคะ?
ยากจนมากเลยครับ แบบอยู่ข้างทางอะ ถ้ารถเฉียวมาเมื่อไหร่ ก็เรียบร้อยถ้า เขาสั่ง รื้อเมื่อไหร่ก็ต้องได้รื้อแหละครับ นั่นน่ะสิฮะ
ถ้าเขาสั่งรื้อมีที่ซุกหัวนอนไหม

ให้ที่ไหนไปก็ต้องไปตามที่เขาจัดให้ค่ะก็ต้องเริ่มก่อสร้างอยู่กันใหม่
นี่เป็นครอบครัวที่ถือว่าเป็นคนที่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง

แล้วก็มีหลานสองคนที่คอยอยู่เยียวยาซึ่งกันและกัน

ที่สำคัญ มีหนี้ นอกระบบที่ จำเป็นจะต้องส่งทุกเดือน
คุณปู่เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมค่ะ
เตยนี่ถือเป็นเด็กที่ช่วยเหลืองานบ้านทุกอย่างช่วยกันทำงานทุกอย่างมาตลอด
และวันนี้ เขาจะช่วยเหลือครอบครัวอีกครั้งหนึ่งบนเวทีของเรา
อยากให้คุณปู่ให้กำลังใจหลานหน่อย
ใบเตย สู้นะลูกสู้สู้
หนูได้มาขึ้นอย่างนี้โอ้ปู่ก็ตื่นตันใจแล้ว
เดินไปกราบและขอพรคุณปู่ใกล้ไป

รักนะ
ครับ
เอาละแหมเห็นแล้ว หอมจริงใบเตย

คุณผู้ชมนี่คือครอบครัวที่ไม่มีแม้บ้านจะอยู่นะคะ
อาชีพก็ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ
มีหนี้อยู่สี่หมื่นใช้เขาเดือนละสี่พันมาสองปีแล้วนะคะ
ใช้ไปเก้าหมื่นหกแล้วนะฮะ
และตอนนี้ค่ะใบเตยอยู่กับเราค่ะเด็กผู้หญิง อายุ

ปีที่มีน้ำหนักตัวเพียง

ไม่ยอมกินข้าวเพราะว่ากลัวปู่กับย่าจะอดจะเริ่มแข่งขันเกมกับเรา

เราจะแข่งกันไปด้วยความระมัดระวังค่ะ
อยากให้ได้ตามเป้าแล้วก็เอาเงินไปเยียวยาใช้หนี้

เป็นทุนการศึกษาอาหารการกินแม้แต่ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
เอาละครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสของเขาแล้วนะครับ
เป็นโอกาสของน้องใบเตยแล้วสมัครกันเข้ามามีคนสมัครกันเข้ามา เยอะมากเลยรู้ไหมครับ
ใบเตยมีเป็นร้อยเป็นพันแต่เราได้รับเลือกได้คัดเลือกมาใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุด
เพราะว่าคนอื่นเขาก็อยากมีโอกาสนี้เช่นกันมีคนที่ลำบากลำบลรออยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใช้เวทีนี้ให้คุ้มค่าที่สุด
ก่อนที่จะทำการแข่งขัน เรามาถามกันเลยนะครับว่าใบเตยมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
วันนี้ต้องการ เงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไรครับ

ถ้าได้จริงสี่หมื่นใบเตยจะเอาเงินไปทำอะไร

บาทรู้ไหมครับต้องร้องกี่เพลงใบเตย

เพลงนะเพลงที่หนึ่งถ้าร้องได้หนูจะได้หนึ่งหมื่น
และเพลงที่สามหนูจะได้สี่หมื่นบาท
เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขัน
ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวหรือมันไหวแต่ไม่มั่นใจอะไรก็ใช้ได้เลยนะ
เพราะว่าถ้าตั้งเป้าแค่สี่หมื่นเนี่ยสามเพลงเนี่ย
ใช้ตัวช่วยเพลงละตัวก็ยังได้นะครับ

เพลงแรกนี้จะต้องผ่านไปให้ได้นะครับสำหรับนักสู้ชีวิตทุกคน
เพราะว่าเพลงนี้ไม่มีเงินทุนสำรองให้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมากลับบ้านมือเปล่าเลย
อินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

นี่คือเพลงแรกของใบเตยค่ะ

เคยฟังมาใช่ไหมเคยร้องไหมครับ

จูบแล้วลาค่ะ จูบแล้วลา
น้องเพลงนี้น้องจะทำได้ไหม

และเริ่มเกมไปให้ได้ถึงเพลงเป้าหมายของน้องได้ไหม

เพื่อปู่เพื่อย่าเพื่อน้องชาย
น้องทำได้ไหม

มีความมั่นใจเต็มที่นะครับ
ตัวช่วยนะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลยนะครับ
น้องใบเตยมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยการเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้โชคดีกับการแข่งขันนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ลม สูบลูกไหลเข้ารวง จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว
นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที
พอจูบแล้วแล้วก็ ลาบอกฉันเพียงว่า เขาจะมาปลายปี
คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม้เงา
มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบกราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา
เขาเอียงหน้าแอบแนบ
ตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา
ว่ารักเราเท่าฟ้า
มองเจ้านกเขาคู่กัน
พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มาหา
หลอกให้รอคอยท่า
จูบแล้วลาไปเลย